คุณผู้ชมค่ะมาลุ้นกันต่อนะสำหรับหนุ่มเวียสุกลวัฒน์
เพราะมีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาว่า
ช่วงนี้เนี่ยนะความรักก็ดีงานก็รุ่งเพราะว่าออกงานโกยทรัพย์กันแบบไม่เว้นแต่ละวัน
หลายคนเลยสงสัยว่าเอ๊ะเตรียมที่จะมีข่าวดีกับเบลล่าหรือเปล่า
ในฐานะพระเอกของเรื่องพร้อมกับเหล่านักแสดงนำคนอื่นและผู้กำกับ
ซึ่งเมื่อถูกสื่อแซวเรื่องเร่งโกยเงินเก็บค่าสินสอดไปตีตราจองนางเอกดังอย่างเบลล่ารานี
เจ้าตัวก็รีบออกตัวนะคะว่าไม่ได้รีบโกยหรอกเพราะเก็บเงินมาตลอดตั้งแต่เริ่มทำงาน
ส่วนประเด็นที่ฝ่ายเบลล่าบอกกับสื่อนะคะว่าตัวเธอเนี่ยเริ่มคุยกับคุณแม่เรื่องแพลนแต่งงานบ้างแล้ว
งานนี้หนุ่มเวียจะรู้สึกกดดันหรือเปล่าไปฟังกันเลยจ้ะ

น้องคุยเหรอครับ ผมยังไม่ได้ถามน้องเขาว่าว่าว่าเขาได้คุยกับแม่บ้างยัง ยังครับยังยังยัง คุยกับแม่ของน้องบ้างไหมครับ
ส่วนเรื่องทริปต่างแดนที่จะพาสาวเบลล่าไปเที่ยวนะคะก็ถูกเลื่อนมาตั้งแต่ต้นปี
เพราะว่าพิษโควิดนี่แหละซึ่งก็ยังไม่พับแพลนนะคะ
เขาบอกว่ารอสถานการณ์ดีขึ้นก็คงจะได้เห็นโมเมนต์หวานของทั้งคู่อย่างแน่นอนนะคะ
คือคู่นี้เนี่ยเขาเป็นคู่รักสายลุยเนาะ
พี่เวียไปไหนเบลล่าก็ไปตาม
ว่าไงว่าอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นก็จะได้เห็นโมเมนต์หวานแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ